ศาลรัฐธรรมนูญ เอ๊ะ จะมีการวินิจฉัยปมเสนอชื่อนายกซ้ำรอบสองออกมาสัก

นี่เหลืออีกประมาณสักยี่สิบนาทีจะเที่ยงนะคะคุณผู้ชม

บอกว่าตอนนี้ก็จะต้องรอผลวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ว่าวันนี้จะวินิจฉัยออกมาจะเป็นยังไง

จะนัดประชุมฝ่ายกฎหมายของรัฐสภา
จะหารือจะกำหนดว่าจะมีการโหวตนายกในวันไหน

หรือว่าจะต้องรอไปก่อน
ซึ่งต้องพิจารณาวาระยติด่วนของคุณรังสิมันโรม

เรื่องที่ให้รัฐสภาทบทวนมติที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ที่ไม่ให้เสนอชื่อบุคคลเดิมดำรงตำแหน่งทางการบุคคลเดิมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ซึ่งยังค้างอยู่จากครั้งก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายเตรียมขั้นตอนในการประชุมให้เรียบร้อยด้วย
ส่วนการให้แคนดิเดตนายกมาแสดงวิสัยทัศน์ในรัฐสภาวันโหวต
ตอนนี้เนี่ยคือปรากฏชื่อของแคนดิเดตจากเพื่อไทยก็คือคุณเศรษฐาใช่ไหมคะ
ทางอาจารย์วันนอบอกว่าจะต้องหารือกับฝ่ายกฎหมาย
เพื่อที่จะได้เตรียมข้อกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ยังรอสารรัฐธรรมนูลอยู่
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยคุณดิฉันอ่านข่าวจบเมื่อเช้านะ

เกี่ยวกับกรณีพักเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เอาแบบสรุปนะถ้าเกิดสรุปใจความ
คือกำลังจะบอกว่าเพื่อไทยยอมเสียต้นทุนทางการเมืองบางส่วน
เพราะว่ามีความเชื่อแบบนี้คุณผู้ชมคิดตามนะคะ
ทารกที่คลอดออกจากคันมารดาล้วนผ่านความเจ็บปวดฉันใด
การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นย่อมผ่านความเจ็บปวดฉันนั้น
อันนี้คือคำที่ถอดมาของคุณภูมิธรรม
แล้วเพื่อไทยต้องคิดใหญ่ใจใหญ่ใจกว้าง
เพื่อสลายคั่วความขัดแย้งที่มีมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
นำพาประเทศออกจากลมและจำเป็นต้องแสวงหาทางเลือกที่ดีที่สุด
แล้วก็เป็นรูปธรรมจับมือทำงานร่วมกับทุกพักการเมือง
ยืนยันนะว่ายังยึดหลักประชาธิปไตยไม่เปลี่ยนแปลง
และเพื่อไทยจะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน
เพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อพี่น้องประชาชน
เรารับผิดชอบในสิ่งที่เราคิดเราทำ
นาคตจะเป็นบทพิสูจน์ความคิดและความเชื่อของเรา
คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนของโพสต์คุณภูมิธรรม
คิดเห็นยังไงแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะครับ